เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่า

เป็น เป็นรถยนต์บรรทุกนะครับฝ่ายหนึ่งนะครับ

แต่เขาขับย้อนสอนนะครับมาทางถนนสายสี่หนึ่งนะครับย้อนขึ้นมาจากแยกควนราจะไปทางพุนพินแล้วก็ไปชนรถบรรทุกสิบล้อที่ขับมาทางทางตรงนะครับ
แล้วก็เป็นเหตุให้รถเสียหายนะครับ ที่ดูก็ดาบธีรศักดิ์แพรเพชรเนี่ยมีแผลถลอกเล็กน้อยนะครับ
ทางรถบรรทุกสิบล้อเนี่ยแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ไปก็เห็นว่าดาบธีรศักดิ์แพรเพชรเนี่ยอยู่ในการ เหมือนคนเมาสุรานะครับแล้วเขาก็ได้กลิ่น สุรานะครับ
หลังจากนั้นนะครับก็จะขอทางรถบรรทุกเนี่ยเขาติดใจว่า เมานะครับเมาแล้วขับรถนะครับเขาก็ประสงค์ให้เจ้าที่เนี่ยตรวจ ตรวจเรื่องเรื่องเมานะ
แต่ว่าของดาบ
เชิญคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาที่โรงพักนะครับ แล้วก็ เอารถมาที่โรงพักทั้งสองคันนะครับ
ก็กำลังจะไปสอบปากคำแต่คิดว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันมี คลิป
มีการถ่ายวีดีโอที่เกิดเหตุไว้นะครับ ก็เห็นว่าเขายังเดินได้
ได้ได้คล่องอยู่นะครับ ก็ไม่เห็นบาดแผลอะไรนะครับ จากภาพที่เห็นนะครับ
เมื่อมาถึงโรงพักก็ประมาณเจ็ดโมงนะครับ ปรากฏว่า ทางทางคนขับรถบรรทุกเขาก็
เป่า ตัวเขาเองนะครับ ปรากฏว่าระดับแอลกอฮอล์ยังไม่มีนะครับ ส่วนดาบธีรศักดิ์ก็ยังไม่ยอมเป่าอยู่ดีนะครับ
แล้วก็ ตอนนั้นญาติเขาก็มาแล้วนะครับญาติเขาก็มานะครับแต่ว่าญาติเขาก็สื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่อง
เพราะเขาคุยไม่รู้เรื่องนะครับ เขาให้เขานั่งอยู่ที่โรงพักนะครับพักใหญ่
ก็ให้เขานั่งในห้องสอบกอนะครับ ข้างล่างเนี่ยนะครับ พยายามจะให้เขามีสตินะครับ
ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งจนประมาณ ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ
มันเมื่อไม่สามารถสื่อสารกันได้นะครับ ทางฝ่ายคู่กรณีก็ยืนยันจะให้ดำเนินการตาม
กฎหมายนะครับแต่มันก็อยู่ในช่วงเจ็ดวันอันตรายด้วยนะครับ
เราก็ได้ดำเนินคดีกับเขานะครับในข้อหาขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะครับ
ในเรื่องที่จะให้ทดสอบระดับแอลกอฮอล์นะครับจะให้เป่านะครับ
เขาไม่ยอมเป่าแล้วก็ตามกฎหมายก็ นะครับ ตามกฎหมายก็เป็นความผิด
กรณีเป็นผู้ขับขี่นะครับในขณะ เมาสุราหรือของมึนเมาอย่างอื่น
กรณีที่ไม่ยอมให้ทดสอบนะครับโดยมีพฤติการที่เชื่อว่าน่าจะมึนเมา
ซึ่งอันนั้นเราก็ทุกคนก็เห็นแล้วก็เชื่อตรงกันว่าเขาน่าจะเมานะครับ
ในขณะขับรถนะครับถ้าไม่ยอมนะครับก็ให้ถือว่าเป็นความผิดในเรื่องขับรถขณะเมาสุรานะครับ
หลังจากนั้นก็ควบคุมเขาไว้ที่ห้องควบคุมของพักชั้นบนเนี่ยนะครับ
จนกระทั่ง ประมาณ สิบหกสามสิบ นะครับ
เจ้าหน้าที่สิบเวรที่ควบคุมผู้ต้องหาเห็นว่าเขาหายใจติดขัดนะครับ
ก็รีบแจ้งทางเจ้าที่มูลที่และพยาบาลเพื่อจะนำส่งนะครับ
แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลท่าฉางนะครับ ขณะที่นำส่งเนี่ย
จับชีพจรเขาก็ยังเต้นอยู่นะครับ พอส่งโรงพยาบาลท่าฉาง
ปรากฏว่าเขาเสียชีวิตนะครับเวลาที่หมอระบุไว้เวลา สิบเจ็ด สองสามหรือสองห้าเนี่ยครับ
เพราะว่าเสียชีวิต อันนี้เป็นเหตุที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้นะครับ
นะครับในเรื่องคดีนะครับ เรื่องนี้นะครับ
มันก็มีสามประเด็นนะครับที่ที่เราต้องดำเนินการ
เรื่องเรื่องกรณีขับรถเฉียวชนนะครับก็คงต้องสอบสวน
แต่มันค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าเขาขับสวนทางมานะครับ
เขาน่าจะผิดในเรื่องขับรถประมาทชนรถอื่นเสียหายนะครับ
แต่เมื่อเสียชีวิตแล้วคดีอาญามันก็สิ้นสุดไปนะครับ
ส่วนในเรื่องการที่เขาเสียชีวิตระหว่างการควบคุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ท่าฉางนะครับ
ก็ทำเป็นสำนวนชันสูตรนะครับว่าเสียชีวิตจากสาเหตุอะไรนะครับ
ก็แจ้งให้ญาติทราบตั้งแต่วันแรกแล้วซึ่งญาติเขาก็ไปโรงพยาบาลด้วยนะครับ
แล้วก็ ได้ร่วมกับเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
มีแพทย์มีฝ่ายปกครองมีอัยการนะครับชันสูตรนะครับ
แล้วก็ได้ส่งศพไปตรวจที่นิติเวชโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะครับ
ก็ต้องรอผลตรวจอีกทีนะครับ ส่วนนี้เป็นคดีชันสูตรนะครับ
แล้วก็ แค่จะได้ชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องชี้แจงให้ญาติเขาทราบ
ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะแจ้งให้ทราบเมื่อรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเสร็จสิ้นนะครับ
อ่าแล้วก็มันมีประเด็นที่อยากจะ เรียนทางสื่อไว้นิดนึงนะครับ
มันมีคนโพสต์นะครับที่ผมก็จำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไร
เขาโพสต์ไปใน เป็น เฟซบุ๊ก แล้วมันก็ไปกลุ่มต่างๆมีการแชร์ไปเยอะนะครับว่า ว่า
เขาเขาน่าจะเป็นเจ้าที่มูลนิธินะครับที่ผมดูคร่าวๆนะครับ
ว่าเขาไปนะครับที่เกิดเหตุ แล้ว เห็นว่าควรจะส่งโรงพยาบาล
หรือเจ้าที่ไม่ยอมให้ไปส่งอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ทำให้ เจ้าที่ตำรวจเสียหายนะครับ
ก็กำลังจะเรียกเขามาสอบปากคำถึงรายละเอียดที่เกิดขึ้นนะครับว่า ว่าเจ้าที่คนไหนที่ไม่ยอมให้ความร่วมมือ
ที่ไม่ยอมไปส่งโรงพยาบาลนะครับหรือเขาไปที่เกิดเหตุจริงหรือเปล่านะครับ
ก็เรื่องนี้เราจะเรียกมาทำความเข้าใจนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ถ้าข้อเท็จจริงที่เขาโพสต์ไม่ได้
เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยครับในเรื่องนี้ครับ ก็คือคิดว่าถ้าเกิดพ่อเขาได้รักษาที่โรงพยาบาลเขาน่าจะยังไม่เสียไง
ถ้าเกิดว่าถึงเขาจะเสียแต่ก็ยังจะยื้อชีวิตเขาได้อีกสักสองสามวันอย่างน้อยก็ให้ลูกๆได้ยังยังได้พอทำใจได้บ้าง พี่โอ๋ไม่ไหวแล้วนะต้องปั๊มหัวใจแล้วนะแต่ที่หนูคิดน่ะทำไมไม่ ทำไมไม่แลกทำไมไม่ยื้อชุดที่จะเอาเขาไปโรงพยาบาลอย่างน้อย ลูกๆก็ยังจะพอได้ทำใจใช่ไหมถึงจะเสียมันก็ต้องช้ากว่านี้มันต้องไม่ใช่วันนี้
ก็อาจจะช้ากว่านี้อะค่ะ ทำไมถึงไม่ได้ว่าทำไมถึงไม่พาเขาไปโรงพยาบาล
นี่มัน ตอนที่โดนชนแรกๆนะคะ เพราะนี่มันเย็นมากอะกว่าเขาจะได้ คนโดนรถชน

เรารู้ว่าอะถ้าเขาจะ
จะขัง เขาควบคุมตัวเขาไปด้วยได้ไหม พ่อหนูไปรักษาก่อน เพราะว่าคุณโดน
รถชน ใช่ไหม มันต้อง
ได้รับการรักษา ถึงอาจจะไม่เห็นอาจจะไม่เห็นเลือดสักเท่าไหร่แต่เขามีแผล

เย็นอย่างเงี้ย รอได้ใช่ไหมคะ
หนูไม่เห็นหนูก็เลยไม่รู้ว่า
เข้าอาการโคม่าหรืออะไรยังไงกัน
ถึงได้พาไปตอนนั้น

ไปถึงก็คือปั๊มหัวใจ
ชนนะ เข้าใจว่าทำไม